สนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มไมโล
กลับมาลุ้นกันต่อครับว่าอุปกรณ์ไหว้พระแก้บนชิ้นไหนจะราคาถูกที่สุด
อยากจะบอกว่ากลิ่นดอกแก้วหอมกลิ่นดอกแก้วมากครับ
แล้วไม่แสบจมูกครับควันน้อยไม่แสบตา

จะเอาเขาไปคล้องแวะสิ เขามากับเทียน อ้าว

ดีสิ เพราะ เมียเคยนั่งเทียนโชว์บอกเข้าไป
เมียเคยจุดเทียนแล้วนั่งพนมมือ

แต่ว่าต้องเป็นเทียนมังกรคู่เท่านั้น

เพราะเทียนเนี่ยขนาด สิบสอง หุน

เล่มราคาจะไปแพงได้ไง

ของน้านี่ผูกหัวเรือ

แต่ของผมมีคำอวยพรด้วย

ซองซีหอซีซอซีจับผวด

แปลว่าสี่เดือนไม่ส่งดอกทางวัดจะยึดของ

เทียนคู่ตามังกรของเรานี่นะ ภาษา

ไม่ต้องห่วงเลยมีคำอวยพรพร้อม ครับ ถ้าถาม
สี อันนี้ถูกกว่า ของผมถูกกว่า โปรเสียนเวียนเก้า

มังกรคู่ ใช่ คู่

ของทั้งสามอย่างค่ะที่เอาไว้บนบานสารกล่าวแก้บนก็ดีค่ะ

พี่ว่าคำถามข้อที่ห้ามูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท
ของศักดิ์สิทธิ์สามชนิดนี้

เอ้ยถูกที่สุดค่ะพี่
มันไม่ใช่ธูปธรรมดา ธูปธรรมดาว่าแพง
ราคาสูงผมว่าไอ้เนี่ยมันแพงกว่าแน่นอน
มันต้อง สูงกว่าใช่ ถูกต้องและขนาดมันปริมาณเยอะ ทั้งกลิ่นด้วยควัน น้อยด้วย

เทียนนี่ก็คือขายเป็นคู่ ค่ะ แบบนี้เลย
ปกติเราไปทำบุญมันจะขายเป็นชุดใช่ไหมฮะ ก็จะมี ครบหมดแล้วโอเค ค่ะก็ไม่เคย ซื้อเคย เคยแต่หยอดตู้ ผ้าสามสีนี้พี่ว่าไง อัน เนี้ย ศาล พระภูมิก็ผูกได้ ผ้า สาม สี ใช่

ขูดหวยนี่โอนิยมใช้

สำคัญสำหรับการทำพิธีต่าง

ในใจพี่มันตัดไม่ได้เลยผมว่ามันสูสีกันนะครับ

พี่ถ้าพี่คิดว่าสูสีและสับสนอย่าลืม
เป๊กมีตัวช่วยให้พี่อีกหนึ่งตัวช่วย
คือเหลือตอบได้สองข้อ
ถ้าพี่คิดว่ามันราคามันเบียดจนแบบ
ไม่สามารถตัดอันไหนอันใดอันหนึ่งทิ้งได้

ก่อนที่พี่จะเลือกนะพี่ต้องตั้งสติแล้วฟังเป๊กให้ดี
ถ้าพี่ตอบผิดกลับบ้านมือเปล่าเลยนะคะ

ตอบได้สองครั้ง ค่ะ ตอบได้สองครั้ง ภาษา
ครั้งที่หนึ่งพี่จะตอบว่า

และครั้งที่สองของตัวช่วยพี่จะตอบว่า

ตอนนี้พี่ใช้ตัวช่วยนะคะเลือก
งั้นเป๊กขอเฉลยอันที่สามก่อน
ผ้าสามสีที่พี่เจี๊ยบเลือกค่ะ

ราคาอยู่ที่
และทูบค่ะชิ้นสุดท้ายที่พี่ไม่ได้เลือก
แพง กว่า แพง กว่าถูกถุงนี้ ค่ะเยอะขนาดนี้หอม แบบนี้
จะมายี่สิบบาทไม่ถูก ต้อง ทูบ หอมควันน้อย

ยี่สิบเจ็ดอย่าเป็นสิบเจ็ดได้ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด ราคาอยู่ที่
สี่สิบเจ็ด

เก่งมากค่ะพี่แหม่มพี่เจี๊ยบ

หมื่นห้าพัน บาท โอ้ยดีใจไหมตัวช่วย หมดแล้วค่ะพี่ขานี่ฮะ
ข้อต่อไปค่ะตัวเงินเพิ่มขึ้นค่ะ
มูลค่าเพิ่มเป็น สามหมื่นห้าพัน
พี่คะตัวช่วยพี่หมดแล้ว
สามีภรรยาคู่นี้จะหยุดหรือจะไปต่อ
ถ้าหยุดเงินที่พี่สะสมมาค่ะ
เราจะให้พี่ครึ่งหนึ่ง
แต่ถ้าพี่ไปต่อพี่ตอบผิด

ไปต่อนะ ตัวเองพูดเลยดีกว่ามันจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันไปต่อพูดก็สิ แล้วแต่
ไป ต่อค่ะ ไป ต่อค่ะ พูดเลยโอ เคเมียผมขอไปต่อครับ
ไปต่อค่ะ แหมช้างเท้าหน้าจริงนะพี่เจีย ครับผม
ใช่ฮะขี้เกียจมีปัญหาที่บ้านครับ
ถ้าไปต่อแบบนี้ค่ะข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิม
ของชิ้นไหนราคา ถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นโน้นโน้นนี่นะโน้นค่ะ มีหลากหลายถั่วให้คุณได้เลือกสรรนะครับผม พี่เป๊กครับ ค่ะ อันแรกของพี่บอลนี่โอ้โหหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะคะถั่ว
อะไรคะเนี่ย นี่คือถั่วดำฮะคือเป็นถั่วดำปลอดสาร

ถูกจริงๆต้องถั่วแดง
ถูกดีและมีประโยชน์

นี่คือถั่วแดงตาไร่ทิพย์

นี่ปริมาณห้าร้อยกรัมเช่นกัน
โปรตีนจากถั่วแดงนี่นะบอกได้เลย
มีคุณค่าเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์เลยเชียวนะ
จะบอกให้และบอกได้เลยว่า

ฮะ จะบ้าเหรอเธอ
ใครจะเล่นกระเทยหน้ายัง
โอเค มันดียังไงครับนะครับ
มันแก้ร้อนในด้วยนะ ครับ

นี่เขาบอกว่าเสริมสร้างเส้นผมให้แข็งแรงด้วยใช่ไหม

นี่มีประโยชน์คุณค่าเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์เลยนะ

มูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาท
ถั่วทั้งสามชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุดคะ

เอาล่ะนี่เป็นถั่วคัดคุณภาพนะคะ

ก็สามารถเอาไปปรุงอาหารตามชอบได้ สาธิต

ว่าถั่วดำก็หากินง่ายนะ

ต้องฮะเอาไปทำขนมได้หลายอย่าง
ถั่วแดงนี่โปรตีนสูงแทนเนื้อสัตว์ได้
สำหรับคนที่เป็นเวเนกันคือเป็นพวกที่ไม่ทานเนื้อสัตว์
ก็สามารถทานถั่วแดงเนี่ยแทน เนื้อสัตว์ ได้ ทดแทนได้

ส่วนถั่วเขียวอย่าลืมนะคะคุณประโยชน์ของถั่วเขียวเนี่ยมีเยอะค่ะ
วุ้นเส้นได้ทำของหวานได้

เอาง่ายๆไม่ไม่ต้องวิเคราะห์เยอะ อันนี้ไม่ต้องวิ
เพราะเมื่อก่อนตอนเด็กๆมีความรู้สึกว่ามี เงิน ยี่สิบ บาทก็ต้มอันนี้ได้ สิบ บาทก็ต้มอันนี้ได้อะใช่ คือมันง่ายที่สุดค่ะ
ในบรรดาถั่วสามชนิดที่เอามาวาง

คือถ้าพี่ผิดจบเลย

ไอ้ถั่วถั่วถั่วแดงน่าจะแพงที่สุด พี่คิดว่าถั่วแดงแพง

ที่ถูกที่สุดน่าจะเป็นถั่วเขียวเพราะหาง่าย
อันนี้วิเคราะห์หรือว่าตอบแล้ว

ถั่วทั้งสามชนิดจากไร้ทิพย์
ถั่วแบบไหนราคาถูกที่สุด

และถั่วแดงจากไร่ทิพย์

สี่สิบสอง สี่สิบสองบาท
และถั่วดำจากไร่ทิพย์

สามสิบแปดบาท

แหม่มเก่งมากนะเห็นพูดถูกมาหลายทีแล้ว

แต่ว่าห้ามเกินสามสิบแปดบาท

ระหว่าง ยี่สิบเก้า กับ สามสิบห้า ค่ะและนี่คือ
ราคาถั่วเขียวจากไร่ทิพย์

ถั่วเขียวไร่ทิพย์จะส่งพี่เจี๊ยบพี่แหม่มกลับบ้านหรือไม่
และถั่วเขียวที่คุณเจี๊ยบคุณแหม่มเลือก

ไปลุ้นกันช่วงหน้าครับ
ร่วมกับรายการแกงป่วนด้วนราคาบนหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ไม่ทันก็สามารถดูย้อนหลังแบบเต็ม

แกงบวนดวนราคาได้ที่
หรือไปฮากับมุกของแก๊งป่วนได้ที่

แค่นี้คุณก็จะมีภาพเซลฟี่

ท้ายรายการได้แล้วล่ะครับ